เอาล่ะคุณผู้ชมยังส่งมาเรื่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในหน้าร้อน
แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกดิฉันจะแนะนำที่ที่หนึ่งค่ะ
อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ย
ก็ฮอตฮิตไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะ เออดูโฉบไปเลยค่ะ โอ้นี่บินไปเลยเหรอ
แล้วก็ร่อนลงมานะคะบนหาดทรายที่นี่ก็คือหาดห้วยตะลุงอำเภอ
โพนพิสัยจังหวัดน้องคายค่ะเป็นหาดทรายแม่น้ำโขงที่สวยงาม
แล้วก็เหมาะแก่การเล่นน้ำเป็นอย่างมากหาดทรายนี่กว้างสามสิบเมตร
ยาวประมาณสองร้อยเมตรเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยว
แห่งหนึ่งที่เด็กลูกล้านเขาก็ไปเที่ยวกันเป็นแบบครอบครัวเลยทีเดียว
ผู้นำชุมชนร่วมกับชาวบ้านใหม่และชาวบ้านหนองกุ้งนะคะก็ร่วมกัน
ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนหย่อนคลายเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงฤดูร้อน
บรรยากาศดูแล้วเนี่ยเหมือนทะเลเลยนะคะภาคอีสานก็มีทะเลแบบเป็นทะเลน้ำจืด
แล้วก็ไม่แค่นั้นนะนี่นอกจากห่วงยางแล้วยังมีบานาน่าโบ๊ทนะ โอ้โหนี่นี่
ต้องใส่เพื่อความปลอดภัยนะคะแล้วก็แน่นอนขายไม่ได้เลย
ซุ้มร้านอาหารกว่าหกสิบร้าน
พิเศษยิ่งไปกว่านั้นคือมีการจัดการขยะอย่างดีเลย
เป็นระบบสะอาดสะอ้าน
มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ลงเล่นน้ำโขงอย่างใกล้ชิดนะคะ
เป่าประกาศเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวหนองคายหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
อย่าลืมนะหน้าร้อนนี้ไปแวะกันเลยที่หาดห้วยตะหลุงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
หนองคายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าไปเที่ยวนะครับ
นอกจากสถานที่จะสวยงามแล้วโอ้โหอาหารเขาก็อร่อยนะ
แซ่บเลยปลาแม่น้ำอะไรอย่างนี้นะ หลายร้านเลยนะครับ